ไปดูความคืบหน้ากรณีน้องจีหุ่นถูกลืมแล้วน้องเสียชีวิตอยู่ในรถตู้นะครับ
วันนี้ทนายความพาพ่อแม่ของน้องไปพบพนักงานสอบสวน
จะไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน่อยนะครับ
เพราะว่ายังคล่องใจอยู่ ข้องใจอยู่สาเหตุการเสียชีวิตน่ะ ค่ะ
แม่บอกเลยนะแม่ไม่เผาคดีไม่คลี่คลายแม่ไม่เผาน้องจีฮุนฮะ
วันนี้นางสาวเมธิกาโกศลปลั่งศรีนะครับ
แล้วก็นายไทยอนันทองอยู่พ่อกับแม่ของน้องจีหุ่น
ก็ไปที่ที่ว่าการอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
กับนายมนชัยจงไกรรัตนากุลหรือว่าทนายแก้ว
จะไปขอใบมรณบัตรครับจะเอาไปยื่นต่อโรงพยาบาลตำรวจ

ไปฝากไว้ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต

โดยยืนยันว่าจะยังไม่เผาศพน้องจีหุ่นแน่นอน
กว่าคดีจะคลี่คลายแล้วก็หายความเคลือบแคลงสงสัย
แม่ระบุว่าหลังเกิดเหตุยังไม่ได้พบครูเวร
กับครูคนขับรถทั้งสองคนนะ
แต่ถ้าจะมาขอโทษแม่กับครอบครัว
จะยอมรับคำขอโทษและจะได้พูดคุยเรื่องการเยียวยากัน
ขณะที่ทนายแก้วระบุว่าครอบครัวยังคล่องใจ
สงสัยว่าน้องจีหุ่นเสียชีวิตในลักษณะใด

คือจากความรู้สึกของเราคนทั่วไปเด็ก เจ็ดแปด ขวบเนี่ยน่าจะเปิดประตูรถได้
ต่อมาพ่อแม่แล้วก็ย่าของน้องจีฮุนไปที่สภ.พานทองครับ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
โอ้โหคุณแม่ยังกอดกระเป๋าน้องจีฮูนอยู่เลยอะ
นะครับไปเชิญดวงวิญญาณต่อหน้ารถตู้รับส่ง
คันเกิดเหตุที่เอาไปจอดไว้

นะเดี๋ยวไปทำพิธีให้ค่ะ กลับบ้านก่อน
หนูกลับบ้านนะ ไป ไปไปไป อยู่นะ เดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้านนะ กลับบ้าน พร้อมแม่เลยนะลูกนะ ตามแม่มานะ
นี่แหละครับส่วนการเข้าพบพนักงานสอบสวน

ตำรวจไม่อนุญาตให้นำโทรศัพท์เข้าไปให้วางไว้ข้างนอกนะ
แล้วก็ไม่อนุญาตให้นักข่าวเข้าไปฟังด้วย
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณโรงเรียนทั้งหมดแล้ว

แต่ที่สงสัยก็คือหลังจากเด็กลงจากรถ
แล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่นับหัวกันเลย

ก็นับได้ในคลิปนี้หกคนไม่มีคนที่เจ็ด
ไม่ครบก็คือขาดน้องจีหุ่นนั่นแหละ
แล้วคนขับรถก็ขับรถไปจอดที่โรงจอดรถ

คนขับทำไมไม่ลงจากรถทันที
ทำไมยังอยู่บนรถอีกตั้ง สี่ห้า นาทีคุณแม่ข้องใจครับ
เวลาเจ็ดแปดชั่วโมงนั้นอะรถมันมีการสั่นมีอะไร คือทำให้เราเห็นไหมว่าคือน้องกำลังขอความช่วยเหลืออยู่ด้านในอะไรเงี้ย มันพอ
ถ้ากล้องวงจรปิดมันมองไม่เห็นขนาดนั้นนะคะ ต้องอยู่ต่อทำไมจอดแล้วทำไมไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ แล้วทำไมถึงไม่เห็นด้วยใช่ไหมอยู่นานขนาดนั้นแล้วทำไมถึงยังไม่เห็นน้องอะไรเงี้ย ก็ถ้าจะสงสัยมากๆก็น่าจะเป็นตรงส่วนนั้นด้วยเหมือนกันค่ะก็อยากจะให้เหมือน
นะว่า แม่สิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี้ที่แม่ต่อสู้อยู่ทุกวันนี้แม่ก็ทำเพื่อหนูอยากให้หนูได้รับความยุติธรรม เราไม่ได้ปรักปรำกัน นะครับ เพราะ

ที่มันชวนคิดได้นะครับ

ที่ผิดปกติผมพูดอย่างนี้ดีกว่าครับก็ต้องรอให้ฝ่าย

เบื้องต้นตั้งข้อหากับนายบุญลือแก้วดวงศรี

แล้วก็นางสาวอารยาอายุวัฒนะ

ครูครูเวรประจำรถนะครับในข้อหา
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ทั้งนี้ต้องรอผลผ่าพิสูจน์จากแพทย์นะครับ
แล้วก็รอผลตรวจรอยนิ้วมือจากตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคสองมาประกอบด้วย
แล้วจะรู้ว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้อีกหรือไม่ครับ